ตอนนี้เจอรถแม่แล้วค่ะกำลังตามอยู่เนี่ย

สัน รถถูกขโมยที่ตลาดไทยครับ
ผมเป็นเจ้าของรถแม่ผมเป็นเจ้าของรถ
แล้วคุณเอารถเข้ามาแล้วเขาติดต่อคุณคุณไม่รับสายทุกกรณี ทุกอย่าง คุณเอาเขาไปทิ้ง

บ